ชนานาค่ะคุณผู้ชมค่ะวันก่อนพี่แจ๊กกะรีนมีโอกาสได้ไปเจอพี่ดี้นะคะในงานเปิดตัวผับ
คุณผู้ชมค่ะเนี่ยค่ะก่อนเข้างานพี่ดี้เนี่ยขอติดเบรกนักข่าวดังเอี๊ยดเลย
เพราะว่ากลัวว่าหลายคนจะเข้าใจผิดว่านุ่มที่พามาด้วยเนี่ย

พี่ดี้บอกว่าไม่ใช่นะคะซีส
นี่คือเพื่อนสาวชาวเราค่ะ

คือเดือนก่อนเนี่ยพี่ดี้เล่าให้ฟังว่า

คือมันหนักนะมันหล่นใส่เท้า

ก็เลยทำให้ทุกวันนี้ออกกำลังกายไม่ได้เลย

หรือเปล่าเพราะไปหาหมอครั้งแรก

ผ่านมาเป็นเดือนแล้วมันยังไม่หายอะพี่แจ๊ค
แต่ถึงยังไงพี่ดี้ก็ไม่หวั่น
เตรียมที่จะไปหาหมอเช็คอีกรอบ

คนสวยรุ่นนี้ไม่มีวันตาย
ไปฟังเสียงของแม่ดีกว่าค่ะ

Oh, hell no. ถั่วแยมตกใส่เท้าเปิด
ตู้เย็นแล้วมันตกใส่เท้าเป็นเดือนแล้วยังไม่หายเลยกระแพก
ก็ยังหุ่นดีเหมือนเดิมนะคะ ก็ช่วงที่ออกกำลังกายไม่ได้มาเป็นแบบเดือนกว่าแล้วไง

คนที่เคยออกกำลังกายแล้วอยู่วันหนึ่งออกไม่ได้เขาก็จะอึดอัดเป็นธรรมดา
ขอให้หายไวกันละกันนะคะ